กว่าที่น่าจะช่วยเปลี่ยนชีวิตใครหลายคนเลยคุณยายท่านหนึ่งมาขายหอยแล้วดันให้โชคนะคะ
เพราะว่าคือผู้จัดการบ้านพักเด็กเนี่ยเขาซื้อหอยกาบมาเลี้ยงเด็กในบ้าน
ปรากฏว่าพอแกะไปเด็กไปเจอกับมุกเมโลค่ะ เอาล่ะ
เอาล่ะเกิดอะไรขึ้นยังไงมาดูกันหน่อย ครับ
เป็นผู้จัดการสถานสงเคราะห์เด็กบ้านพักพิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
นำมุกเมโลสีครีมค่ะขนาดประมาณเท่าหัวเข็มหมุดสามเท่าอะ
เท่าของหัวเข็มหมุดเอามาโชว์ให้ดู
พร้อมกับมีเอกสารใบรับรองว่านี่เป็นไข่มุกน้ำจืดของแท้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็เลยซื้อมาทั้งหมดสองถุงตั้งใจจะให้เด็กที่บ้านสงเคราะห์เนี่ยทำกินกัน
ปรากฏว่าพอเด็กแกะหอยกาบออกมา

ไปเจอกับก้อนแข็งคล้ายกับเม็ดไข่มุก
นี่ไง ฝังอยู่ในหอยกาบ
พอนำไปตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณี
ของห้องปฏิบัติการเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้รับการยืนยันเลยนะคะว่า
เป็นไข่มุกน้ำจืดแท้จากธรรมชาติขนาด หนึ่งจุดหนึ่งหกหนึ่ง กรัต
โอ้โหพร้อมออกใบรับรองให้ด้วย

สุดยอดขนลุกเลยคุณดูดิเขาบอกว่าลักษณะเหมือนดาวเสา
เหมือนมีวงแหวนล้อมรอบ
เนี่ยค่ะแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พบไข่มุกแบบนี้ที่เชียงใหม่

ถ้าใครสนใจจะซื้อนะคะทางพี่พิกุลยินดีพร้อมที่จะขาย
เพื่อว่าจะได้นำเงินมาดูแลเด็กที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านพักพิง
ตอนนี้มีเด็กอยู่ประจำห้าคนและก็อีกกว่าห้าสิบคนที่ติดต่อประสาน
ขอความช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษา

อันนี้เรื่องจริง เปล่า คุณจะซื้อไปช่วยเด็กเหรอ
ผมสนใจว่าไปซื้อหอยที่ไหนเดี๋ยวจะตามซื้อกับเขา เออผมผมสนใจตรงนั้น นะเห็นบอกว่าถุงละห้าสิบบาท เออ ซื้อคุณยายซื้อหอยกับคุณ ยายที่ ตลาด ตลาดเจดีแม่ ครัวในอำ
อสันทราย คุณยายคนนั้นอยู่ไหนเดี๋ยวผมจะไปซื้อห้าสิบบาทอะ
แต่จะซื้อมุกเมโลเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับ
จะไปซื้อหอยกาบลองดูว่าจะเจอโชคดีแบบนี้ไหม

อลองดูไม่ได้ว่าอะไรกัน
แต่ว่าคุณยายก็ไม่รู้ว่าในนั้นมีหอยในหอยกาบมันมีมุกอยู่

ใครจะไปรู้ล่ะคุณกว่าจะแกะออกมาถูกไหม

เวนซื้อเลยทั่วประเทศเลยนะ

ก็ถ้าเราชอบกินหอยแล้วก็ที่จังหวัดไหนมันก็ดี